เก็บเงินจากคนที่ต้องการฉีดวัคซีนไป
แต่จริงว่าไม่มีวัคซีนอยู่ในมือหรอก

สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

แกะรอยจนสามารถเข้าไปจับกลุ่มตัว
ของนายถาปกรณ์แก้วศรีอายุ ยี่สิบ ปีได้
เป็นผู้ต้องหาในคดีหลอกขายวัคซีน
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
โดยนายถาปกรณ์รับสาภาพ

เกี่ยวกับการลงทะเบียนจองวัคซีน
และการหาวัคซีนทางเลือกหลายแห่งหลายเฟส
จากนั้นก็จะหลอกขายวัคซีนทางเลือก
ในราคาเข็มละ สามพันสามร้อย บาท
โดยอ้างว่าเป็นวัคซีนที่เหลือจากการจองซื้อกับโรงพยาบาลเอกชน
นี่เรามีโคต้าอยู่เรามีเหลืออยู่
ทำให้มีผู้หลงเชื่อโอนเงินมาเพื่อจองซื้อกว่า ห้าสิบ คนคุณ
รวมแล้วก็เป็นเงินประมาณสองแสนบาท
นายถาปกรณ์ก็บอกว่าเพิ่งจะหลอกลวงประชาชนมาได้แค่สามเดือนนี่แหละครับ
เพราะเห็นว่ามีคนต้องการฉีดวัคซีนจำนวนมาก
แต่รัฐไม่มีวัคซีนเพียงพอ
ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจโพสต์ไปแบบนั้นปรากฏว่ามีคนเริ่มสนใจ
แล้วก็เริ่มที่จะจองโดยโอนเงินมาให้เขา
เขาก็เลยย่ามใจฮะหลอกให้คนโอนมาเรื่อย
จนกระทั่งตอนนี้มีเงินที่โอนเข้ามาประมาณ สองแสน บาท
ก็ไม่ได้นำเงินนั้น ไปซื้อวัคซีนไปจัดหาวัคซีนมาให้กับผู้ที่ต้องการหรอกนะ

ก็นำเงินไปเติมเงินในเกมออนไลน์แล้วก็ใช้จ่ายส่วนตัวหมดแล้ว
นะฮะ ประมาณเกือบเกือบแสนแสนสองแสนได้ครับ แสนสองแสนตอนนี้เงินยังอยู่ไหมแสนสองแสน
ตำรวจตรวจสอบประวัติของนายถาปกรณ์
ก็พบว่าเพิ่งจะพ้นโทษจำคุกในคดีช่อโกง
ขายสินค้าออนไลน์มาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
ก่อนจะมาก่อเหตุช่อกงหลอกขายวัคซีนในครั้งนี้นะครับ